เอาคุณปุ๊กก่อน คุณปุ๊กศูนย์ไปเท่าไหร่ฮะโดนไปเท่าไหร่
ดูไม่เยอะหรอกสำหรับถ้าเป็นคนคนเดียว

กิโลแกะเนื้อหนึ่งพันบาท

เพราะว่าข้างนอกถ้าซื้อจริงมันคือกิโลละไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
หรือถ้าเกิดเอาเป็นตามตามไลน์ตามร้านต่างที่เป็นเพจต่าง
ปลาไปพันกว่าบาทนะโลหนึ่ง อันนี้สามกิโลพันหนึ่ง ใช่ ค่ะ ก็ มันก็น่าสนใจ
เพราะราคาถูก เราก็เข้าไปดูไปเช็คเออมีผู้ติดตามหมื่นกว่าคนในเพจนี้
แล้วก็เข้าไปดูในคอมเมนต์มีรีวิวมีคนมารีวิวว่าได้รับสินค้าแล้ว ครับ
เราก็พยายามเช็คว่ามันจะปลอมหรือเปล่า
แต่เราก็ไปดูมันผู้ติดตามมันเยอะอะค่ะมันทำให้เราแบบหลงเชื่อ
ไว้ใจ ไว้ใจแล้วก่อนที่จะโอนก็คือเช็คแล้วนะคะ
โอนเงิน Messenger ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันนี้คุยกับเขาทาง message เฟซบุ๊ก อ่าไม่ไม่ได้ว่า add ไลน์ต่อ ก็
สั่งซื้อขายค่ะส่งที่อยู่

กิโล คุณคุณปุ๊กอยู่ที่ไหนนะ ค่ะ

ขึ้นได้ตอนเย็นช่วงเย็น

ก็รอไปพอถึงเวลาเราก็ถาม ว่าเออตกลงมากี่โมง อืม
เขาบอกว่าเออตอนนี้รถมีปัญหาอยู่นะคะ
ของพี่อาจจะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เที่ยงได้ไหม
หนูก็เลยอะก็ยังเชื่อใจก็ได้ค่ะไม่เป็นไรก็รอ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะคืนเงินให้นะคะ
เหมือนว่าเขาว่าผิดแบบว่าเออผิด เวลาที่มาส่ง

หนูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ายกเลิกได้ก็ยกเลิกค่ะ
แล้วก็โอนเงินคืนมาด้วยนะคะที่บัญชีนี้
พอส่งเลขที่บัญชีไปก็บล็อกเลยค่ะ

แต่ว่าคนอื่นเพื่อนเราสามารถเข้าไปดูได้อยู่

แต่ว่าหนูเอาของเพื่อนลองเข้าไปดูก็ยังเป็นผู้ใหญ่นิดอยู่

ตั้งแต่ช่วงไหนเอ่อวันที่สี่สี่สิงหาค่ะ
อ๋อนี่กัญญาแล้ว
แล้วทานอีกทุเรียนได้ทานทุเรียนไหมเนี่ย

เสียความรู้สึกอั้นมาสองวันไม่ได้กิน

พี่พันธ์ครับพี่พันธ์อยู่อยู่ที่ไหนฮะ

ยังไงฮะที่ไปเจอเขา

ก็ดูเวลาว่างนะคะ

แล้วก็เลยดูแล้วก็คุยสอบถาม
แล้วก็มีขอความแน่ใจก็ส่งทะเบียนการค้ามาด้วย

ยืนยันว่ามีทะเบียนการค้าจริง
ก็เออคนติดตามหมื่นกว่าคน

แล้วก็คนคนบอกว่าได้รับทุเรียนแล้วทุเรียนดีตรงปก
คุณภาพดีอร่อยมากเป็นร้อยเลยค่ะ

รีวิวโอ้โหเปิดไม่หวัดไม่ไหว

ก็คุยอยู่สักพักหนึ่งตอนกลางวันแล้วก็มาสั่งเอาตอนกลางคืน
เขาเขาขายเท่าไหร่ฮะโลเท่าไหร่
แกะเนื้อแล้ว แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท สองกิโล

เขาบอก หนึ่งถึงสอง วันจะได้รับ ก็รอไปสองวัน

แล้วก็เข้าเข้าเพจไม่ได้อีกเลย
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่าช้างจันทบูรณ์ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้ว

อันนี้เขายังได้คุยอยู่สองวัน

ล็อกเลยค่ะไม่ได้คุยเลย

ของพี่พันธ์เท่าไหร่ก็คือแปดร้อยกว่าบาท อ่า แปดร้อยกว่าบาทค่ะ แปดร้อยเรียกว่าเก้าร้อยดีกว่าแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ